ดูเหตุการณ์ที่สุพรรณบุรีตอนนี้ตำรวจกำลังแกะรอย
ไล่ล่าคนร้ายรายนี้อยู่นะคะ
บุกเข้าไปชิงทรัพย์ที่ร้านขายของชำ
แล้วก็ฆ่าเจ้าของร้านอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเสียชีวิต
เอารถกระบะไปคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์สองคัน
แล้วก็มีทรัพย์สินอื่นอีกด้วยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสพอูทองเข้าไปตรวจสอบนะคะ
คนร้ายชิงทรัพย์แล้วก็ฆ่าเจ้าของบ้าน

ตรงนี้เป็นบ้านชั้นเดียวที่เปิดเป็นร้านขายของชำ
ปรากฏว่าของต่างก็ถูกลื้อค้นหล่นกระจายหมดนะคะ
พบศพของนายสมชัยกล้าหารอายุเจ็ดสิบสี่ปี
มีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะ
แล้วก็มีบาดแผลที่หน้าอกและท้องรวมแปดแผลด้วยกัน
ซึ่งคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสิบสองชั่วโมง
ใกล้ศพเนี่ยก็มีท่อนไม้เปื้อนเลือดขนาดประมาณหกสิบเซนตกอยู่ด้วยนะคะ
พอไปหลังบ้านก็พบว่าบานเกร็ดเนี่ยถูกงัดออกสองแผ่นประตูเปิดนะคะ
ซึ่งพอตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยที่หายไปก็จะมีเป็นรถนะคะรถรถยนต์รถโตโยต้านะคะรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
รวมถึงพระเครื่องกระเป๋าเงินซึ่งในนั้นมีเงินสดหนึ่งหมื่นบาท
ซึ่งลูกสาวเพิ่งให้ผู้ตายมาของในร้านชำเนี่ยก็ถูกขโมยไป
จนตำรวจบอกหมดตู้แช่ นะคะ
ในบ้านหลังนี้ยังมีอีกคนนึงที่อยู่ด้วยนะคะ
ก็คือผู้ป่วยติดเตียงซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต
อายุประมาณเจ็ดสิบปีอยู่ข้างศพนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือออกมานะคะพาไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งค่ะ
ซึ่งลูกสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าเมื่อเช้าเขามาหาพ่อ
ก็พบบ้านอยู่ในสภาพนี้ค่ะถูกลื้อค้น
แล้วก็พบว่าพ่อเสียชีวิตแล้วก็เลยไปแจ้งตำรวจ
เธอเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันบ้านหลังนี้พ่อจะอยู่กับแม่เลี้ยง

แล้วเธอเพิ่งจะโทรคุยกับพ่อเมื่อตอนสามทุ่มกว่าของเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด
ที่ผ่านมานี่เองพ่อเพิ่งเอาเงินที่เธอให้ไปนะคะ
ซึ่งตอนนี้เงินก็ไม่อยู่แล้วนะคะ
ทีมข่าวเนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้ค่ะ
ซึ่งในมุมนี้เนี่ยเห็นคนร้ายชัดเจนนะคะ
เนี่ยค่ะตอนที่เข้ามา ผอมนะรูปร่างผอมแล้วก็สวมเกงขายาว
เสื้อแขนยาวสวมหมวกสวมถุงมือ
เราจะเห็นว่ามือซ้ายเขาถือไม้ท่อนหนึ่ง
ซึ่งก็จะเป็นท่อนที่ทิ้งเอาไว้เนี่ยค่ะ

นี่คือภาพที่เป็นหลักฐานที่จะนำไปสู่เบาะแสของคนร้ายต่อไปนะคะ

คนร้ายเนี่ยเข้ามาบ้านหลังนี้เป็นครั้งที่สามแล้วค่ะคุณผู้ชม

ครั้งที่สองคือวันที่สิบสองสิงหาคม

พระเครื่องแล้วก็ของในร้านไปสามถุงใหญ่
เธอบอกว่าเธอเห็นตอนที่คนร้ายปีนกำแพงออกมา
ส่วนครั้งนี้ที่มีคนเสียชีวิต
แล้วรถทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์ถูกเอาไป

ครับ ถามแกตลอดถามคนตายตลอดว่า

ก็บอกว่าตำรวจตามอยู่ตำรวจตามอยู่

มันทำให้เราอยู่ข้างบ้านแล้วเรารู้สึกไม่ปลอดภัย

ตำรวจตอนนี้เนี่ยนะคะสืบสวนภูทรภาคเจ็ด
กับชุดสอบสวนสพอูทอง

ตามจุดต่างที่คาดว่าคนร้ายเนี่ย

ซึ่งคาดว่าผู้ก่อเหตุมีไม่น้อยกว่าสองคนค่ะ